ต้องบอกว่ายิ่งเรื่องราวถูกเปิดเผยออกมา
ก็ยิ่งสงสารเด็กมากขึ้นเท่านั้น
เด็กชายวัยสิบห้าปีนะครับที่ต้องเสียชีวิต

ขณะไปเรียนในสถาบันกวดวิชานะฮะ
เพราะเชื่อว่าจะทำให้สามารถสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้
ความฝันของน้องก็คืออยากเป็นทหาร คือความจริง
พอผมเห็นเรื่องนี้นะ ก็เข้าอกเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
หรือว่าเด็กทุกคนคือสถาบันกวดวิชาเนี่ยมันมีเยอะ
ใช่ค่ะในบ้านเราเนี่ย ทั้งถูกต้องและไม่ถูกต้อง
สถาบันที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับสถาบันกวดวิชาบ้านพี่นัท
อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยครับเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่
แล้วก็เป็นสถาบันกวดวิชาที่ไม่ได้ขออนุญาตค่ะ ป้ายชื่ออะไรยังไม่มีเลย
นะครับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วเป็นสถาบันกวดวิชาเถื่อน
เจ้าของคือนายนัทพลถาวรพิบูลอายุยี่สิบเจ็ดปี
เขาก็ทำกับภรรยาแล้วก็แม่ยายตอนนี้ถูกจับทั้งสามคนแล้ว
สถาบันกวดวิชาแห่งนี้ไม่ใช่มาแล้วกลับ ไม่ใช่มาเรียนวันละชั่วโมงสองชั่วโมง
หรือว่าอาทิตย์ละครั้งสองครั้งใครอยากให้ลูกสอบติดโรงเรียนเตรียมทหาร
ต้องมาอยู่กับครูพินัทที่สถาบันกฎวิชาบ้านพินัทแบบกินนอน
ค่ะซึ่งก็มีเด็กไปเรียนเป็นสิบคนนะคะ
อย่างน้องชายแดนเนี่ยเรียนมาสองปีอยู่ที่นี่มาสองปีแล้วอะ
ถูกต้องค่าเทอมนี่ก็เป็นแสน นะ หลายแสนเลย
แล้วมาอยู่ที่นี่กฎระเบียบเข้มข้นเข้มงวดมากเอากันแบบว่าเหมือนกับอยู่ค่ายทหารกันเลยทีเดียว
เผลอยิ่งกว่าละมั้ง นะ โทรศัพท์หาพ่อหาแม่ก็ไม่ได้
พ่อแม่ผู้ปกครองจะมาหาต้องนัดหมายครูพี่นัทก่อน เพื่อจะเจอเจอเด็ก
เด็กหลายคนให้ข้อมูลมาในตอนนี้บอกว่าโอ้โห คือถูก
ถูกจำกัดถูกกีดกันอะไรต่างนานาไม่ให้คุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองเยอะมาก
นะ แล้วที่สำคัญก็คือ ข้อมูลที่ออกมาในขณะนี้มันทำให้เห็นว่า
มันมีระบบของการทำร้ายการลงโทษเด็ก
แบบที่มันป่าเถื่อนเกิดขึ้น คือนายณัฐพลถาวรพิบูลเนี่ย
ตามประวัติข้อมูลพบว่า ก็เคยสอบติดโรงเรียนเตรียมทหาร ใช่ค่ะ
แล้วก็เข้าไปสู่เหล่าเหล่าหนึ่งได้ แต่เรียนได้ปีเดียว ก็ออกมา
แล้วก็มาเปิดโรงเรียนกวดวิชา จะออกมาด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
แต่เขามาอยู่โรงเรียนแห่งเนี้ยมาเปิดโรงเรียนกวดวิชาตรงเนี้ย
โอ้โหเขามีเด็กแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นบอกว่าสอบติดกี่คนกี่คน
เข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้กี่คน เขาโปรโมทไว้ในเว็บไซต์ค่ะในโลกโซเชียล อ่า
พ่อกับแม่ก็เชื่อไงค่ะก็เชื่อว่าถ้าลูกชายมาเรียนด้วยเนี่ย
เดี๋ยวจะได้เข้าโรงเรียนเตรียมทหารได้แน่แต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือว่า
มีพ่อกับแม่ของเด็กชายถัปกรณ์ทรัพย์สิน หรือว่า น้องชายแดนนะฮะ อายุประมาณ สิบสี่
ปีเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจ บอกว่าได้รับแจ้งจากนายนัทพล
เจ้าของสถาบันกวดวิชาบ้านพินัท โรงเรียนกวดวิชาเตรียมทหารที่อำเภอเมืองนครสวรรค์
ว่าลูกชายบาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
มาบอกอีกทีนึงอ้าวสาหัสเข้าโรงพยาบาลเสียชีวิตแล้ว
แล้วสภาพศพของลูกที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเด็กเล่นกันแล้วตกบันไดเด็กกระโดดทับกัน
เหมือนที่นายนัทพลบอกอย่างแน่นอนค่ะ
นายนัทพลเองก็บอกตอนแรกทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เคยไปคุยด้วย
บอกว่าอ๋อก่อนที่น้องจะเจ็บหนักที่ว่าเล่นกันจนต้องบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะ
จนสาหัสแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยผมก็ตีไปยี่สิบที
เพราะว่าเด็กก็ไปสะบดใส่แม่ยายผมตอนที่แม่ยายผมทำกับข้าว
แล้วเด็กก็บอกว่าอ่านหนังสือไม่รู้เรื่อง
เด็กที่อยู่ในบ้านก็เริ่มทยอยให้ข้อมูลมากขึ้นเรื่อย
ตำรวจก็ไปจับกลุ่มเรียบร้อยแล้วนายนัทพลกับแม่ยายแล้วก็ภรรยา
ตอนนี้ฝากขังที่ศาลไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าเด็กชายถัปกรณ์หรือว่าน้องชายแดน
ถูกรุมทำร้ายด้วยการใช้ไม้เบสบอลตี นะฮะ ค่ะ
โดยนายนัทพลเนี่ยสั่งให้เด็กในบ้านที่เป็นลูกศิษย์คนสนิทเนี่ย
ตี น้องชายแดน แล้วก็เอาไม้เบสบอลไปทิ้งน้ำ
แม่น้ำปิงก็งมมาได้หลายอัน ล่าสุดวันนี้มีการเปิดเผยออกมา
มันหนักยิ่งกว่านั้นอีกค่ะไอ้ระบบตีด้วยไม้เบสบอล
มันเป็นระบบในบ้าน ที่เขาเรียกว่าระบบชำระบาป
เขามีคำพูดมีชื่อเรียกในบ้านของเขาในโรงเรียนกวดวิชาของเขา
เหมือนกับเป็นที่รู้กันอะ ถูกต้องอ่าอย่างไม้เบสบอลเนี่ย
เขาเรียกว่าหมอน รุมตีนี่คือวิธีชำระบาป
ถ้าหนักสุดโดนซ่อมเนี่ยการโดนซ่อมคือการเอาพริกแกง
เอาน้ำมันมวย หรือเอาไฟ มาลนมาทาที่อันทะ
ค่ะแล้วไม้เบสบอลที่ตีก็คือเป็นไม้แบบอลูมิเนียมอะ
ก็คือมีเด็กที่อยู่ในบ้านบอกว่าได้มีการเอาไม้เบสบอลไปโยนทิ้งลงแม่น้ำปิง
ไปทีละไม้ทีละไม้ทีละไม้หกไม้
แล้วก็มีใส่ถุงรวมกันอีกสี่ไม้
แล้วที่ถุงเขียนชื่อครูพี่นัทไงเด็กไปตกปลาดึงถุงขึ้นมาได้อ้าว
ก็เนี่ยถุงไม้เบสบอลเนี่ยอันนี้หลักฐานสำคัญเลย
แสดงว่าคุณตั้งใจทำลายหลักฐานแน่
จากนี้ยังมีการเปิดเผยจดหมายของน้องชายแดนที่พยายามจะเขียนถึงคุณพ่อคุณแม่นะ

แล้วก็ระบายความในใจไว้ในสมุดบันทึกของตัวเอง
มีหลายท่อนหลายถ้อยคำหลายข้อความที่ที่เด็กเขียนเอาไว้เนี่ย
มันสื่อถึงความเครียดคิดถึงบ้านนะคำด่าเกี่ยวกับสิ่งที่ถูกกระทำมันเยอะแยะไปหมด
ใช่ค่ะเพราะว่าครอบครัวของน้องชายแดนบอกว่า
วันที่น้องชายแดนกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ครั้งล่าสุดเนี่ย
ก่อนที่น้องจะบาดเจ็บและเสียชีวิตเนี่ย
พ่อแม่สังเกตอาการแล้วนะคะว่าน้องมีอาการเครียดเงียบไม่พูดไม่จาแต่ไม่ยอมบอกอะไรเลย
แล้วมีเพื่อนน้องชายแดนคนหนึ่งเขาโดนเหมือนกันนะ
แต่คนนั้นเนี่ยเขาตัดสินใจหนีออกมานะ
หนีออกมาเนี่ยแม่เขามาเปิดเผยว่าโอ้โหลูกเขาก็เห็นน้องชายแดนเนี่ยโดนแบบ
แต่น้องชายแดนคงจะหนีออกมาไม่ได้อะ อืม
ล่าสุดนะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ทางตำรวจสพเมืองนครสวรรค์เจ้าของคดี
ก็ได้ประชุมสรุปสำนวนการสอบสวน
นำพยานหลักฐานมาสรุปกันนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุทธินันคงแช่มดีภูมิกับการสพเมืองนครสวรรค์
เรียกประชุมชุดสืบสวน
แล้วก็นำไม้เบสบอลที่พบในแม่น้ำปิงที่ไปงมมาได้
บริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำปิงสี่อัน

ซึ่งพนักงานสอบสวนนำมาประกอบสำนวน
ซึ่งนี่คือหลักฐานสำคัญในคดี
แล้วจากการสอบปากคำเด็กนักเรียน
ในสถาบันกวดวิชาบ้านพินัทของนายนัทธพล
หลายคนนะฮะบอกว่าเมื่อเข้ามาเรียนสถาบันแห่งนี้
ก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องถูกยึดโทรศัพท์มือถือทั้งหมด
แม้แต่ผู้ปกครองพ่อแม่จะมาเยี่ยม ก็ต้องให้เจ้าของสถาบันกำหนดวันพบเจอ
ที่ผ่านมามีการใช้ความรุนแรงกับนักเรียนที่มาเรียนที่นี่อยู่ตลอด
ทุกสัปดาห์นายนัทพลจะจัดให้มีวันล้างบาป
คือให้นักเรียนแต่ละคนถือไม้เบสบอลที่ในบ้านเรียกว่าหมอน
ถือมารวมตัวกัน หากเด็กกลุ่มไหนทำความผิด
หรือว่าเด็กในกลุ่มใครไม่ชอบใครคนไหนอะไรยังไง
ก็ให้เด็กใช้ไม้เบสบอลรุมทุบตีเด็กคนนั้น
เพื่อเป็นการชำระบาป ชนิดที่ว่าเด็กบอกนะ
เด็กเล่าให้ตำรวจฟังนะ แค้นมาก ก็ตีแบบเจ็บมาก
ซึ่งน้องชายแดนถูกรุมตี
ล่าสุดในวันชำระบาปเนี่ยนะ หลายครั้งจนหัวแตกแขนหัก
โดยก่อนที่น้องชายแดนจะเสียชีวิตเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนนะครับ
มีการรุมตีกันในวันชำระบาปนะ ชำระบาปเนี่ยถูกตีไปแล้วครั้งหนึ่งนะ
แต่ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยถูกรุมตีอีกแต่วันนั้นเนี่ย
เด็กบอกว่าเพราะน้องชายแดนไปขอโทรศัพท์มือถือจากแม่ยายของเจ้าของสถาบัน
ต้องการติดต่อหาทางบ้าน แต่ไม่ได้โทรศัพท์
น้องชายแดนก็เลยหลุดสะบดคำด่าหยาบคายออกมา
นำไปสู่การร่วมทำร้ายคราวนี้หนักถึงขั้นเสียชีวิต
ซึ่งนายนัทพล ยอมรับว่าได้ใช้ไม้เบสบอลตีน้องชายแดน
ไปยี่สิบกว่าครั้งโทษฐานที่เถียงและว่าแม่ยายของตัวเอง
หลังจากนั้นก็เอาไม้เบสบอลสิบอันที่มีในบ้าน
ทิ้งแม่น้ำปิงทั้งหมดเพื่อทำลายหลักฐาน
ต่อมาวันที่สิบสองมิถุนายน
นายนัทพลสั่งให้เด็กผู้ชายสี่คน
หลังจากถูกตีจนน่วมไปแล้วนะ

ไฟมาลนอวัยวเพศ
ลูกอันทะของน้องชายแดน
จนถึงขั้นน้องชายแดนนะ
อุจจาระปัสสาวะราช
แล้วก็อาการสาหัสอยู่ในบ้าน
จนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล

พยานที่เป็นเด็กนักเรียนในบ้านยังบอกว่า
นักเรียนที่อยู่ในสถาบันกวดวิชาแห่งนี้
มักถูกนายนัทพลคมขู่ว่า
จะทำร้ายถ้าเอาเรื่องที่เกิดขึ้นในสถาบัน

แล้วนายนัทพลก็อ้างตัวว่าเป็นร่างทรงพ่อปู่
อ้างว่ารู้จักกับทหารทุกระดับชั้น
ทำให้เด็กในกลัวไง ไม่กล้าไปบอกใคร

โอ้โหมัน มันโหดร้ายเกินไป โหดนะ

แล้วอย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละว่าเด็กนักเรียนบางคน
อยู่ไม่ไหวต้องหนีนะต้องหนีออกมา
มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน
ข้างสถาบันกวดวิชาบ้านพี่นัทเนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
มีเด็กที่โรงเรียนบ้านพี่นัทเนี่ย
กระโดดปีนกำแพงหนีมาที่หมู่บ้านเขา
หมู่บ้านอยู่ติดกันกระโดดหนีไปอีกหมู่บ้านนึง
ต้องยอมกระโดดหนีเลย ยอมกระโดดหนีถือกระเป๋าใบหนึ่ง
ข้ามกำแพงกระโดดหนีเลย ตอนนั้นเนี่ย อืม
เจ้าของบ้านหลังที่น้องกระโดดหนี
แล้วก็กระโดดลงไปบ้านเขาเนี่ยนะเขาก็แจ้งรอปภให้มาตรวจสอบ

น้องก็เลยเล่าให้รอปภหมู่บ้านข้างฟังว่า
ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ไหวแล้ว
เพราะกฎของโรงเรียนกวดวิชาที่นี่
มันไม่ไหวแล้วจริงถึงขั้นต้องหนีอะค่ะ
สาเหตุที่ปีนกำแพงหนีเพราะว่า
ถูกทำร้ายมาอย่างหนักถ้าอยู่ต่อ
ตายแน่นับวันถูกทำร้าย
หนักขึ้นเรื่อยเรื่อย ที่ผ่านมายอมรับว่า

ว่าบ้านหลังนี้มีกำแพงติดกับ
หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เปิดเป็นสถาบันกวดวิชา ครับ
รอปภคนนี้ก็เลยบอกว่าก่อนหน้านี้
ไม่เคยได้ยินเสียงผิดปกติอะไรนะคะ
เคยได้ยินเสียงคนคุยคล้ายคนทะเลาะกันช่วง
หัวค่ำเนี่ยเคยได้ยินได้ยินบ่อยแหละ
แต่ไม่เคยมีเรื่องร้องเรียนก็เลยคิดว่า
น่าจะเป็นการทะเลาะกันปกติไม่คิดว่าจะเป็นการทำร้ายอะค่ะ ออกมา
บอกว่าหนีมาหนีหนีหนีจากไหนวะหนีหนีฝั่งโน้นหนีกลุ่มกลุ่มอะไรผมผมเรียนเป็นนักเรียนเป็นนักเรียน
ผมก็สอบถามว่าเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นทหารนะ
คล้ายแบบทหารเนี่ยผมตัดผมสั้นไง
โหเป็นเป็นเด็กติวติวเรียนทหารมั้งเนี่ย
ก็ถามว่าทำไมไม่ออกด้านนู้นด้านหน้านู้น
กินมาอย่างนี้มีความผิดนะ

หลังจากนั้นเขาก็ถอดเสื้อให้ผมดู
ไม่ได้ไม่ได้บอกอะไรนะเขาก็ถอดถอดเสื้อให้ดู
แล้วก็มีจะมีเป็นรอยแดงจ้ำ
มีแขนทั้งตัว
แล้วก็จุดสุดท้ายก็คือ
ตรงร่างจมูกเขาจะแตกเป็นแผล
แผลนี้ แล้วเขาบอกไหมครับว่าเขาโดนอะไรมาหรือ

เพราะว่าโดนทำร้ายมานี่ล่าสุด

เท่าที่ผมเห็นนะดูเข้ามาตบหน้าครูครูติวนะ
ตบหน้าสองครั้งแล้วพอเขาห้ามไว้ผมก็ห้ามไว้
ก็สองครั้งไม่รู้ครับตอนนั้นแต่

ได้ยินแบบว่าเขาคุยกันเสียงดัง
มันคล้ายแบบทำอะไรทุกอย่าง
นี่คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ท่านผู้ชมเห็นหน้าเนี่ยไปคุยกับแหล่งข่าว
เราต้องขออนุญาตปิดบังเขาไว้หน่อย
เรามีแหล่งข่าวเพิ่มค่ะที่คุยกับนักข่าวของเรา
ชื่อน้องเอเป็นนามสมมุตินะคะคุณผู้ชม
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่อยู่ในโรงเรียนกวดวิชา
ครูพี่นัทเนี่ย ทางครูนัทจะบังคับว่า
ก่อนเข้ามาเรียนเนี่ยนะทุกคนจะต้องกินนอนอยู่ที่โรงเรียนนี้นะอย่างน้อยๆปีหนึ่ง ปีหนึ่งเนี่ยห้ามกลับบ้านเลยนะ ปีหนึ่งห้ามกลับ ปีหนึ่งเหรอ ไม่ให้กลับบ้านเลยเหรอ
โอ้โห และระหว่างที่อยู่ ห้ามนักเรียนทุกคนพกโทรศัพท์หรือเงิน นักเรียนทุกคนจะต้องเอาเงินหรือ
เท่านั้นมีคนกลางคุยให้อะไม่ได้คุยตรงกับลูกหลานของตัวเองนะ
แต่ก็มีพ่อกับแม่ยินดีนะฮะก็คือด้วยความเคารพแล้วครับ
คงอยากให้ลูกหลานสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารให้ได้
อาจจะอยากให้ลูกหลานมีระเบียบวินัยจะได้สอบเข้าได้
ต้องเชื่อฟังครูอะไรแบบนี้นะคะเพราะผู้ปกครองไม่รู้หรอก
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในบ้านไงคือบางคนพอฟังกฎแบบนี้
เขาก็อาจจะโอเคไง เด็กจะได้ไม่ต้องเล่นมือถือ
เล่นโทรศัพท์อะไรแบบเนี้ย แต่บางคนก็อาจจะโอ้ยอย่างนี้ไม่เอาก็
ก็มีแต่ก็มีหลายคนที่เรียนอยู่ที่นี่สิบกว่าคน
ทีนี้ค่ะน้องคนนี้น้องเอนามสมมุติคนนี้นะ
บอกว่าสาเหตุที่ทนไม่ไหวต้องออกเพราะว่าช่วงที่ฝึกอยู่ในบ้านเนี่ยนะคะ
นักเรียนต้องท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ถ้าท่องไม่ได้ ครับ
หรือถูกลงโทษแล้วยังไม่ถูกใจเนี่ยจะโดนซ้อมเลย
แล้วโดนกันเป็นประจำนะคะ การซ้อมเนี่ยจะแบ่งเป็นขั้นตอนความรุนแรงค่ะ
ตั้งแต่โดนมือเปล่าโดนชกโดนตบโดนถีบโดนกระทืบ
อันนี้ระดับมือเปล่านะคะ ไปจนถึงระดับใช้อาวุธค่ะ
อันนี้ไม้เบสบอล จะใช้ไม้เบสบอลทำโทษหรือว่าซ้อมเด็กๆนักเรียนเป็นประจำ
น้องคนนี้ยอมรับว่ามีครั้งหนึ่ง ถูกเพื่อนที่เข้าฝึกกวดวิชาที่เป็นหัวโจก
รุมทำร้าย แต่พอไปถามกับทางครูพี่นัทเนี่ย
ครูบอกว่าก็มาผสมโรงกระทืบซ้ำด้วยซ้ำอะค่ะ
ไปถามว่าทำไมให้เด็กคนนี้มากระทืบผมมาทำร้ายผม
ครูมากระทืบซ้ำด้วยอะมาผสมโรงด้วยอะ
นายนัทพลหรือว่าครูพินัทไปใส่ความว่าเหมือนกับแบบเออไปอยู่เบื้องหลังของการถูกทำร้ายหรือเปล่าค่ะ
ว่าถูกใส่ความก็เลยทำร้ายน้องซ้ำไปอีก อืม
แล้วก็ยืนยันว่าน้องคนนี้นะคะยืนยันว่า
เคยเห็นน้องชายแดนถูกทำร้ายจริงค่ะเคยเห็นกับตาเลยค่ะ
น้องคนนี้ก็เลยคิดว่าถ้าน้องเขาอยู่ต่อก็คงถูกทำร้ายคล้ายกับน้องชายแดนแน่
น้องคนนี้เขาทำยังไงรู้ไหมคะ เขาหนีออกจากบ้านหลังนี้มาเลยค่ะ
ผมก็ได้ยินเสียง ดังแบบมันเหมือนคนกระทืบเท้าอะ แบบดังดังมากอะครับ
ในห้องในห้องครัว ผมก็เลยเข้าไปดู
วันที่สองก็จะเริ่มมีมือมีเท้าเข้ามานะครับ ก็จะเริ่มใช้ของแข็งครับ ไม้

ครับผม คือศัพท์เกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษครับ วันละยี่สิบสามสิบคำประมาณนั้นนะครับ
คือเด็กที่มาอยู่ที่นี่แบบกินนอนประจำไม่ไปไหนเลยเนี่ย
คือสถาบันกฎวิชาของนายนัทพลเนี่ย
ก็จะใช้ลักษณะคือให้เรียนการศึกษานอกโรงเรียน
เพื่อให้มีวุฒิพอที่จะเข้าโรงเรียนเตรียมทหารที่จะไปสอบได้ที่จะสมัครสอบได้
แล้วก็อ้างว่าเนี่ยอยู่ที่นี่เขาจะติวเข้ม
หรือบางคนเรียนอยู่ก็จะบอกออกมาก่อนดรอปมาก่อน
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้มีวุฒิพอแล้วมาอยู่ตรงนี้มาติวกันสักปีสองปีเดี๋ยวเข้าได้แน่
หลายคนก็เลยเลือกแบบนี้ด้วยนะครับ
นายนัทพลเป็นคนโมโหร้ายขี้หงุดหงิดบ้าอำนาจ
หากใครทำอะไรไม่ถูกใจจะต้องถูกลงโทษเป็นประจำ
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเพราะว่ามีอดีตฝังใจที่เคยถูกรุ่นพี่ในโรงเรียนทำร้ายแบบนี้หรือเปล่า
ก็เลยมาลงโทษมาทำกับเด็กในสถาบันกวดวิชา
ของตัวเองแบบนี้ส่วนการวางมาตรการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ
แบบนี้กับสถาบันกวดวิชาแห่งอื่นอื่นนะครับวันนี้นายอัธพรศรีหาวิชัย
ผู้ราชการจังหวัดนครสวรรค์เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมนะครับ
เพื่อที่จะจัดระเบียบเกี่ยวกับสถาบันกวดวิชาโดยเฉพาะที่ไม่จดทะเบียน
ไม่ขอจดทะเบียนอย่างถูกต้องไม่ได้จัดตั้งอย่างถูกต้องนะฮะ
หรือว่าโรงเรียนเถื่อนนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะต้องไปไล่ตรวจสอบกัน
จากข้อมูลเบื้องต้นพบว่าที่นครสวรรค์มีสถาบันกวดวิชาหลายแห่ง
ทั้งเรียนภาษาอังกฤษดนตรีศิลปะเก็บค่าเล่าเรียนโดยไม่ขออนุญาต
เพราะฉะนั้นทางจังหวัดจะให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัด
ไปแจ้งให้มาจดจัดตั้งมาจดทะเบียนอย่างถูกต้อง
เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันตรวจสอบกันไม่ได้มันเอาผิดอะไรกันไม่ได้
เวลาเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครรับผิดชอบ ค่ะต้องลงโทษให้หนักนะคะ
ตอนนี้สามคนที่ถูกควบคุมตัวดำเนินคดีนะคะนายนัทพลหรือครูพินัท
ภรรยาของนายนัทพลและแม่ยายนะคะส่วนเด็กนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียน
กวดวิชาแห่งนี้ตอนแรกไม่กล้าเลยนะไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลกับตำรวจเลยอะ
เพราะกลัวมากแต่สุดท้ายก็ยอมระบายออกมาตำรวจบอกว่ากันเด็กเหล่านี้ไว้เป็นพยานทั้งหมดนะคะ
ก็คงจะข่มขู่ล้างสมองเด็กมาเป็นปีอะนะว่าตัวเองแบบยิ่งใหญ่อย่างนั้นมีอิทธิพลแบบนี้เนี่ย ค่ะ